คนเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย

คาดว่าจะได้เงินสามแสนบาท
ให้ทางเจ้าอาวาสเนี่ยเตรียมรับ

โดยเฉพาะเรื่องของการจัดตั้ง

ก็เตรียมการเตรียมงานจัดตั้งรอรับองค์กฐินนะนะ
บอกให้ชาวบ้านจัดเตรียมงานตามประเพณี

ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทในการจัดงานรับองค์กฐิน

ชาวบ้านเขาจะอยากจัดให้ยิ่งใหญ่นะฮะ
แล้วก็ถ้าจะมีองค์กระถิ่นใหญ่ถึงขนาดหลักแสนมาแบบนี้อีก

แล้วเขาก็ดีใจว่าวัดจะได้รับการพัฒนาด้วย
แต่เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องถูกหลอกนะคะ
พระครูพิทักษ์ธรรมรังศรีเป็นเจ้าอาวาสวัดสะแก้ว
ในตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
เปิดเผยบอกว่ามีคณะผู้ใจบุญ

จององค์กระถิ่นจะเอาเงินสามแสนมาสร้างหอระคังให้กับวัด
โดยกำหนดนำองค์กฐินมาถวาย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา

ไม่มีใครเอาปัจจัยมามอบให้สักบาทเดียวเลย
บอกเพียงว่าจะโอนเงินจำนวนสามแสนบาทมาให้ภายหลัง
บอกเท่านี้ไม่พอนะคะไม่มายังไม่พอ

เจ้าอาวาสขอยืมเงินหน่อยหนึ่งแสนบาท
จะเอาไปตั้งต้นเงินรอบหมู่บ้านแห่รอบหมู่บ้านก่อน
แต่คณะกรรมการซึ่งเป็นคณะกรรมการภายในหมู่บ้านเดียวกัน

เพราะชาวบ้านได้จัดงานต้อนรับตามประเพณี

แล้วไม่มาแบบนี้เขาก็ใจไม่ดี

เจ้าภาพกระถิ่นก็เลยเขียนแค่เงินตัวเลขสามแสนบาท
แล้วก็เสียบต้นกระถิ่นไว้เท่านั้นแต่ไม่มีเงินจริง
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินเลยนะคะ
และต่อมาเจ้าภาพกระถิ่นที่บอกว่าจะเอาเงินสามแสนมาให้วัดเนี่ย

บอกว่าที่วัดน่ะเตรียมข้าวของในพิธีวางศิลาเริกก่อสร้างหอระคังได้เลย
จะนำปัจจัยมาถวายอีกครั้งวันที่ห้าธันวาคม

รอไปสรุปวันที่ห้าธันวาคมก็ไม่มาอีกเป็นครั้งที่สอง

ทางวัดติดต่อคนที่ชื่อกรที่ร่วมจององค์กฐิน
อ้างบอกว่าเรื่องเงินไม่มีปัญหาพระคุณเจ้า
แต่พอดีว่าคณะของผมมีปัญหาเรื่องของการเดินทางมา

จะเอาเงินปัจจัยสร้างหอระคังมามอบให้ก่อนเทศกาลปีใหม่
แล้วก็ย้ำว่าคณะของเขาไม่ได้หลอกลวงทางวัดแต่อย่างใด

เรื่องเงินไม่มีปัญหามีปัญหาเรื่องการเดินทาง